ลียแดด สิบ่ให้แดดเลียอาย สิไปทางใดบ่ยอ
มีฝนตกใส่สิคอยเป็นคนรับใส่ข้างๆอายแบบนี้บ่มีอีหยังที่น้
นั้นทำบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วอายพอใจน้องก็แสน

ซี่หน่อยป่ะ นักร้องเขาเซ็กซี่มากนะเพลงนี้

แล้วก็ลำไยก็ร่วมแจมด้วยนะฮะ
ผมไปนั่งเฝ้าเวทีเมื่อวานนี้ก็เลยเห็นแล้ว

เอาเพลงนี้มาร่วมแจมหน่อยนะครับ
นะ ผมก็เลยบอกว่าเออน่าจะเป็นแบบเหรอ

ดีกว่าเดี๋ยวเยอะสีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วค่ะ
แบบนี้ดีกว่าครับท่าเดิมสไตล์เดิม
ทิศเป้นะครับข่าวเช้าตู่มาแล้วครับ

ไปดูลีลาของน้องหมาน้องสัตว์หลายชนิดครับผม
ว่าลีลาเขาลุยและเขาลุดลาดเป็นยังไงนะครับ
เชิญชมได้เลยครับ
วันนี้เรามาดูว่าสุดยอดสัตว์โลกเป็นยังไงบ้างครับ
คุณผู้ชมคาดไม่ถึงว่าเขาสามารถทำได้
จะรู้เล็กแค่ไหนผมว่าเข้าไปได้เลยทีเดียวล่ะครับ

ส่วนเจ้านกแก้วบอกว่ากรงแบบนี้ออกได้สบาย
สบาย สำหรับผมแล้วขอให้ได้กินก็ปีนได้ไม่เคยกลัวเลยครับ

ใครจะขับรถผ่านจะต้องผ่านด่านของเจ้าน้องหมาสองตัวนี้ครับ
ลงรถแล้วจูงไปเรื่อยจูงไปเรื่อยจูงไปเรื่อย
พอหลุดจากโซนอันตรายน้องหมาเผลอรีบโกยเลยครับ

เอาทำเลยทุบทุบขว้าง

เย่ประตูแตกแล้ว
เข้าไปเข้าไปลอดเข้าไป
เอ๊ะเอ๊ะประตูไม่ได้ล็อกนี่นะ

เคยได้ยินตอนเด็กไม้ไผ่ใช้ทำแผ่
วันนี้ไม้ไผ่ทำได้หมดแม้กระทั่งสิ่งนี้ที่ทำยาก
ค่อยประกอบเป็นชิ้นส่วนต่างขึ้นมา

นั่นก็คือจักรยานไม้ไผ่ครับคุณผู้ชม
ไอเดียยอดเยี่ยมจริง

อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป